ดูเรื่องของหนังสือ

ทวงเงินเวรคืนที่ดินกันหน่อย คือชาวบ้านเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ

ลุงตู่ช่วยหน่อยได้ไหม ชาวบ้านตำบลวังตะกูอำเภอเมืองนครปฐมกว่าร้อยคนเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม

เวรคืนที่ดินในโครงการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี

รวมตัวกันที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครปฐม
เพื่อยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ทวงถามว่าเมื่อไหร่จะจ่ายเงินค่าเวรคืนที่ดินให้พวกเขาสักทีค่ะ
ใช่ครับนี่ทางด้านของนายสุธีชาวนานะฮะ
หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบอกว่า
เมื่อสองปีก่อนนะฮะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาวัดที่ดิน

จะจ่ายค่าชดเชยให้นะในปี สองพันห้าร้อย
ชาวบ้านก็พากันคือไปกู้เงินมา

แล้วก็เพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่นะครับ
ปรากฏว่าถูกเวรคืนซ้ำอีก
แล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนจากการเวียนคืนที่ดินเลย

จ่ายมาหน่อยครับเรื่องของค่าเวรคืน

นี่มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนมันจะหมดปีอยู่แล้ว

เบื้องต้นนางสาววิชยะสากรวีรพันธ์นะฮะ
เป็นนักวิชาการนโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
ก็เป็นฐานะเป็นภูมิในการศูนย์ดำรงธรรม
บอกว่าสำหรับเรื่องที่ชาวบ้านเดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนเนี่ย
จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
จะยื่นต่อนายชนะเอี่ยมแสงเป็นผู้ว่านครปฐม
แล้วก็จะเร่งประสานงานนำหนังสือไปส่งต่อให้กับสำนักนายกรัฐมนตรี
เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาก็ยื่นมาแล้วหลายครั้งนะครับ
เขาก็ไปกู้เงินมาไปหาที่ดินใหม่อยู่
แต่เงินเวรคืนก็ไม่ได้หนี้สินก็เป็น
แล้วชาวบ้านก็เดือดร้อนแบบนี้หน่วยงานของรัฐก็ต้องช่วยกันดูแลชาวบ้านด้วยนะครับ